ชีวิตล่าสุดนะครับวรวุฒิสุคุณานักฟุตบอลของชลบุรี
เข้าไปขอเข้ามาคุณกัญญา พงหัดบันนะครับ
ที่ถูกเจ้าตัวขับรถชนเสียชีวิตแล้วก็ครอบครัวผู้ประสบอุบัติเหตุ
ที่วัดเนินตาม่านะครับโดยทางสโมสรชลบุรี
ก็ยังไปเยี่ยมคุณพงษ์มาลาสุวรรณที่ถูกชนมีอาการสาหัสด้วยนะครับ
แต่ตอนนี้ก็พ้นขีดอันตรายแล้วพร้อมกับมอบค่าใช้จ่าย
ระหว่างการรักษาจำนวน ห้าหมื่น บาทนะครับอันนี้ไม่รวมค่ารักษาพยาบาลด้วยนะครับ
ขณะที่วันนี้สโมสรชลบุรี เอฟ ซี เองแล้วก็ทีมงานนักเตะทุกคนนะครับ
จะเดินทางเข้ามาไว้อะไรในพิธีศพอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ซ้อมเสร็จสิ้นนะครับ
ส่วนพิธีชาปนกิจก็จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้นะครับ
ทางวรวุฒิเองก็จะ บวชหน้าไฟให้ด้วยนะครับเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณกัญญาผู้เสียชีวิต
ก่อนจะมีการส่งตัวเข้าสู่กระบวนการและขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปนะครับ
มาดูเรื่องราวของวอเล็กบอลนครราชศรีมาทีมหญิงกันบ้างนะครับ
ก็มีการเผยผ่าน เฟซบุ๊ก ยืนยันนะครับออนอุมาสิทธิรักษ์ตำนานเจ็ดเซียน
จะร่วมทีมสู้ศึกไทยแลนด์ลีกฤดูกาลหน้าพร้อมด้วยสองนักตบทีมชาติคิวบานะครับ
มาร่วมทีมด้วยสำหรับออดุมาเองก็เพิ่งจะคว้ารางวัลผู้เล่นหัวเสายอดเยี่ยม
แล้วก็ลองแชมป์วอเล็กบอลถ้วยที่ประเทศเวียดนามมาครองนะครับ
ส่วนแกนหลักทีมชาติก็ยังอยู่กันครบนะครับทั้งสิริมา มานกิจณัฐพรสนิทกลางแล้วก็จรัสพรบรรดาศักดิ์นะครับ
ปิดท้ายเรื่องราวของมวยราชดำเนินเวอร์ซีรีส์กันหน่อยนะครับ
คู่เอกวันนี้นะครับบัวขาวบัญชาเมฆก็จะพบกับโยชิฮิโร่ซาโตะนักชกจากญี่ปุ่น
โดยเป็นการชกแบบสาธิตไม่ตัดสินแพ้ชนะนะครับแต่อนุญาตให้น็อกคู่แข่งได้ภายใต้กติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ
ก็จะแข่งขันกันในคืนนี้บัวขาวนี่ก็กล่าวในงานแถลงข่าวนะครับว่า
ไฟล์นี้ตอนแรกก็ ถือว่าประทับใจมากนะครับ
เพราะว่าโปรโมเตอร์เองเนี่ยนำคู่ชกอย่างซาโตะมาให้ชกแก้มือในครั้งนี้นะครับ
แล้วก็บอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยรอดูนะครับก็เชื่อว่าอาจจะน็อกทางซาโตะได้เช่นกันนะครับ
ส่วนทางซาโตะเองก็กล่าวว่าเมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้วเนี่ยเขาดวลกับบัวขาวเขาเคยชนะนะครับ
บัวขาวเนี่ยยังมีความใจดีอยู่บ้างนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยดูน่ากลัวกว่ากว่าครั้งที่แล้วนะครับ
แต่ครั้งนี้เองเขาก็ยังมั่นใจเหมือนกันนะครับว่าเขาเองก็ดีพอที่จะน็อกบัวขาวได้เหมือนกันนะครับ